เล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็เตรียมที่จะ

แล้วก็จะเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
นายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
รองนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย

หลังจากที่ทัพนักตบสาวไทยเดินทาง
กลับจากการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
ก่อนที่จะเข้ารับการกักตัว สิบสี่ วัน

ก็จะพบกับผลเอกประยุทธ์ในเวลา

ในเวลา สิบหกนาฬิกาที่บ้านอำภาวันนะครับ

แข่งสิบห้านัดชนะสองแพ้สิบสามนัดครับ